ดูสาวสวยระดับจักรวาลกันหน่อยดีกว่านะคะสำหรับน้องนิ้งโสพิดานั่นเองค่ะ
แต่ว่าโดนแฟนนุ่มเนี่ยคุกเข่าขอแต่งงาน โดนจองตัวไว้แล้วแหละเดี๋ยวนี้ก็จะไม่โสดแล้ว
เร็วนี้นะคะก็มาอัปเดตแพลนวิวาหน่อยค่ะกับแฟนหนุ่มไฮโซสุดอาร์ตเนี่ยนะคะ
แล้วบอกเลยว่านะคะเพิ่งไปฮันนีมูลกันมาที่ฝรั่งเศสเขาบอกว่าพรีฮันนีมูลหรือเปล่า
ไปซ้อมฮานีมูลมาและอีกเรื่องหนึ่งที่เจอหน้าน้องนี้ก็ต้องถามหน่อยละกัน
เปลี่ยนมาเป็นคุณตีแมทชิ่งตอนนี้เนี่ยน้องนิ้งเองในฐานะนางงามคนสุดท้ายของคุณแดง
จะว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังน้องนิ้งตอบกันหน่อยค่ะ อืม
ยังไม่ค่ะคุยกับที่บ้านก็คือว่านิ้งอยากที่จะทำหน้าที่ของนิ้งให้เสร็จก่อนค่ะ

ค่ะ แฟนรอได้นะคะ

ล่าสุดก็อย่างที่ทราบกันมีการเปลี่ยนมือเนาะเวที

ความรู้สึกเราค่ะ อันนี้นิ้งก็เป็นทางของผู้ใหญ่นะคะ

แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้น้องรุ่นต่อไปค่ะ
ก็ตอบสวยตอบดีเหมือนเดิมนะคะ